การกลับมาของเปิ้ลนาคอน กับบทบาทหัวหน้าทีมเผือกเฉพาะกิจ
พร้อมสองสาวใบตองเชอ รี่ ที่ จะทำให้ข่าวบันเทิงสุด แซ่บ ยิ่งกว่าครั้งไหนๆนี่คือ คำถามหนึ่งฮะที่ คนไทยทั้งประเทศอยากรู้มากเลยฮะตอนนี้

ร้อนมากเลยอะมา ตามแต่เมื่อไหร่เขาเนี่ย ลูก สดสดจากสตูสู่สนาม
กับปฏิบัติการพิเศษแบบนี้

หรือแบบ นี้รูปแบบใหม่ในการนำเสนอข่าวเนี่ยผมยังคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย

คือพี่เบิ้ลรายการที่เปลี่ยนจริง

ถึงตัวไม่เกี่ยงสถานที่
ทุกเช้ากับบันเทิงไทยรัฐ